ส่วนเหตุการณ์นี้ที่นครนายกครับคุณผู้ชมเรื่องเกิดในโรงเรียน
ไม่น่าเชื่อว่าเด็กจะตีกันขนาดนี้ครับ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
โอ้โหนี่ยกพวกตะลุมบอลกันที่สนามกีฬาโรงเรียนแห่งหนึ่ง
ในอำเภอองคารักษ์จังหวัดนครนายกครับ
ตำรวจสพองครักษ์มาครูฝ่ายปกครองมานะครับ
ไประงับเหตุคือนักเรียนใช้มีดทำร้ายกันนะคุณผู้ชม
มีคนได้รับบาดเจ็บสองคนอายุสิบแปดกับอายุสิบเจ็ด
ถูกฟันที่หลังถูกฟันที่เหนือคิ้วซ้ายเป็นแผลชะกันครับ
เลือดไหลนองนี่นี่ครับคุณผู้ชมดูครับ
จากการสอบถามทราบว่านักเรียนเนี่ยนะฮะ

ฝ่ายหนึ่งสวมชุดนักเรียนอีกฝ่ายหนึ่งสวมชุดพละ
ทะเลาะวิวาสชกต่อยกันกลางสนามกีฬาทั้งสองฝ่ายเคยมีเรื่องกันมาก่อนครับ
เคลียร์กันไม่จบนะฮะแต่ไม่ยอมบอกนะว่าเรื่องอะไร
วันนี้ครับผู้ได้รับบาดเจ็บเข้าไปถามนะครับก็เลยมีการต่อยกันชุลมุน
ตำรวจควบคุมตัวนักเรียนในกลุ่มประมาณสี่สิบคนมาสอบประวัติ
แล้วก็ทำประวัตินะครับที่ สพองครักษ์นะฮะ
แล้วก็ผู้ปกครองต้องมานะครับมารับตัวไปแล้วมารับทราบด้วยว่าลูกของพวกท่านมีพฤติกรรมอย่างไร
ทางท่านรองผู้กำกับการปราบปรามสภ.องครักษ์นะครับอบรมผู้ปกครองด้วย
อบรมนักเรียนด้วยส่วนผู้ได้รับบาดเจ็บผู้ปกครองจะเอาเรื่องหรือเปล่า